เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปบุกตรวจค้นร้านคาราโอเกะย่านบางมด
เพราะว่ามีสายแจ้งมาบอกว่าที่นี่
อาจจะมีการค้ากามเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดด้วยนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะชุดปฏิบัติการนะเปิดปฏิบัติการเลยนะฮะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครอง
นำกำลังบุกตรวจค้นจับกลุ่ม
ชื่อร้านเขาชื่อร้านตุ๊กตาคาราโอเกะ

ตรงถนนพุทธบูชาแขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพนะครับ
หลังได้รับแจ้งจากองค์กรระหว่างประเทศด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์

เปิดให้บริการลักษณะเป็นคาราโอเกะบังหน้า
แต่มีการรับพนักงานหญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดเข้ามาภายในร้าน
และอาจจะเข้าข่ายแอบแฝงการขายบริการทางเพศเด็กด้วยนะครับ
จากการตรวจสอบสถานบริการแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตหนึ่งนะ
และพบว่ามีพนักงานหญิง สิบสาม คน อายุต่ำสุด สิบหก ปี
กำลังให้บริการลูกค้าลักษณะมีการแสวงหาประโยชน์ทางเพศ
ในรูปแบบอื่นจากเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
รวมถึงมีการแอบแฝงขายบริการทางเพศเด็กจริง
เข้าข่ายหนักเลยคุณเป็นการค้ามนุษย์นะครับ
ซึ่งแน่นอนนะฮะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลือเยาวชนสองคน
อายุสิบหกและสิบเจ็ดปีนี้นะฮะโดยพาตัวเข้าสู่กระบวนการเตรียมตัว
ขออภัยเตรียมนำตัวส่งเข้าบ้านพักเด็ก
เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจจากการตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ด้วยนะครับ
ทั้งนี้หากคุณผู้ชมพบการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์
อันนี้ทางหน่วยงานชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
บอกว่าสามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้นะ
ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยหมายเลขโทรศัพท์
นี่เป็นปฏิบัติการสำคัญในการช่วยเหลือคนเลยนะฮะ